ภารกิจนำหมูป่าออกจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายอยู่นะคะ
หลังจากที่คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นหมูป่าคนที่ห้าออกจากถ้ำหลวง
และน่าจะถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เราอยากให้คุณผู้ชมไปติดตามที่หน้างานกันหน่อยที่บริเวณอบตโป่งผานะคะ
มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะติดตามรายงานสดได้เลยค่ะ
จากคุณพลอยสจิฤทธิสินและคุณอรัชพรชลาดลนะคะ
รายงานจากอบตโป่งผาค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะกลับมาเกาะติดนะคะปฏิบัติการภารกิจค่ะช่วย สิบสาม หมูป่าออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ
ยังคงเกาะติดค่ะอยู่ที่อบตโป่งผาจังหวัดเชียงรายแห่งนี้นะคะ
ว่าตอนนี้นะคะหมูป่าตัวที่หกค่ะได้ออกมาที่บริเวณโถงสองแล้วก็โถงสามนะคะ
แล้วก็อีกไม่นานค่ะเขาก็อาจจะออกมาที่บริเวณหน้าถ้ำ

ใช่ค่ะก็คุณผู้ชมคะย้ำถึงปฏิบัติการวันนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
โดยประมาณเวลาสักบ่ายสองโมงครึ่ง
ผู้บัญชาการสอรได้ออกมาแถลงนะคะ
ว่าได้มีการส่งทีมนักดำน้ำเนี่ยเข้าไปในถ้ำตั้งแต่เวลาประมาณสัก สิบเอ็ดโมงเศษ
ซึ่งผู้บัญชาการสอรบอกว่าวันนี้เริ่มได้เร็วกว่าที่คาดการไว้ สี่ถึงห้า ชั่วโมง
ปฏิบัติการยังคงเหมือนเดิมกับเมื่อวานทุกอย่างนะคะ
นั่นก็คือทีมนักดำน้ำต่างชาติ สิบสาม ชีวิต
คนคือคนที่เข้าไปดำเอาตัวน้องออกมา
อีกสามคนคอยซัพพอร์ตเรื่องของอุปกรณ์อยู่ภายในบริเวณถ้ำ
แล้วก็มีหน่วยซิลอีกห้าคนและมีทีม support ด้านนอกถ้ำรออยู่ด้วย
วิธีการที่จะเอาเด็กๆออกมาก็คือ
มีการเข้าไปตรวจสุขภาพของเด็กก่อนว่าคนไหนที่พร้อมคนไหนที่แข็งแรง
การออกมาจะเป็นทีมนักดำน้ำสองคนต่อเด็กหนึ่งคนนะคะ
แล้วก็มีเชือกที่ผูกอยู่กับทีมนักดำน้ำด้านหน้าหนึ่งคน
แล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งคนด้วยนะคะเพื่อป้องกันความปลอดภัยอย่างสูงสุด
จากนั้นนักดำน้ำคนที่นำอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นคนถือถังออกซิเจนให้กับเด็กด้วย
แล้วก็จะค่อยนำกันออกมาตามเส้นทางของถ้ำนะคะ
โดยเรียงลำดับจากนักดำน้ำคนที่ หนึ่ง เด็กๆคนกลางแล้วก็นักดำน้ำคนที่
มีรถพยาบาลวิ่งผ่านเราไปเมื่อสักครู่นะคะเป็นรถโรงพยาบาลแม่สาย
อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบกันอีกทีว่าจะเป็นรถโรงพยาบาลที่ลำเลียงหมูป่าหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหมูป่าตัวที่หกนะคะ
ที่ออกมาถึงโถงสองได้นะคะซึ่งเมื่อเราได้รับรายงานมาเนี่ยก็เมื่อประมาณยี่สิบนาทีที่แล้ว
ซึ่งขณะนี้เนี่ยอาจจะถูกนำตัวออกมาที่บริเวณหน้าปากถ้ำแล้วก็อาจจะเป็นรถโรงพยาบาลคันเมื่อกี้ก็ได้นะคะ
แต่ว่าทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะตรวจสอบให้ทราบต่อไปเนาะเราก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าใช่หรือไม่นะคะ
แต่ที่น่าดีใจกว่านั้นค่ะพี่มิ้น เราได้รับข่าวดีว่าหมูป่าตัวที่ห้าค่ะ ค่ะ
เมื่อช่วงสักประมาณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะก็คือหมูป่าตัวที่ห้าเนี่ยได้ออกมาหน้าถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ทางโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะก็น่าจะได้มีการรับตัวน้องๆเนี่ยไปรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าปฏิบัติการวันนี้ถือว่าราบรื่นแล้วก็เป็นไปได้อย่างดี เพราะว่าสภาพอากาศสภาพการต่างๆภายในถ้ำเนี่ยถือว่าดีเหมือนเมื่อวานทุกประการ
ระดับน้ำไม่ได้เพิ่มขึ้นแม้เมื่อวานจะฝนตกนะคะระดับน้ำภายในถ้ำยังคงลดอยู่
เรื่องของไฟฟ้าการระบายน้ำการเบี่ยงทางน้ำหรือการขุดเจาะน้ำบาดาลสามารถทำได้ตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้คือสามารถทำได้อย่างดี
เพราะฉะนั้นสภาพอากาศวันนี้เองไม่มีเค้าลางของฝนที่จะตกเลย เมื่อเช้าอาจ จะมีฝนพรำบ้างเล็กน้อยใช่ค่ะ
แต่ณตอนนี้ที่เรายืนอยู่หน้าอบตโป่งผาเนี่ยนะคะ ถือว่ายังทำได้ดีอยู่
คุณผู้ชมคะ นี่คือสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ดูสภาพอากาศณตอนนี้เลยสดๆนะคะ ที่เวลานี้หน้าอบตโป่งผา
แม้ว่าบนเขาสูงเนี่ยจะเห็นเมฆลอยต่ำบ้างนะคะ
แต่ว่าโดยสภาพอากาศท้องฟ้าถือว่าเปิดเลยค่ะ
เราเห็นท้องฟ้าสีฟ้าแล้วก็เห็นลำแสงของแดดอยู่บนท้องฟ้าด้วย
เพราะฉะนั้นสภาพอากาศนี้ถือว่าดี
แล้วก็เหมาะสมมากสำหรับปฏิบัติการในวันนี้
ใช่ ค่ะ คาดว่าจะ ปฏิบัติการได้อย่างราบรื่นแล้วก็ไม่มีอุปสรรคด้วยนะคะ
ใช่ค่ะนอกจากสภาพอากาศที่เปิดนี้นะคะ
จะเป็นสัญญาณที่ดีในการปฏิบัติการนะคะ
ยังเป็นสัญญาณที่ดีค่ะในการลำเลียงนะคะน้องๆทั้งสิบสามคน
ที่เหลืออยู่ในภายในเนี่ยเก้าคนเนี่ยออกมาโดยปฏิบัติการทางฮอค่ะ

แล้วก็การเดินทางทางฮอเนี่ยนะคะมันง่ายมากค่ะ
เพื่อที่จะถึงที่บริเวณฝูงบินสี่หนึ่ง
ใกล้กับโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เนี่ยเพียงแค่สิบห้านาทีเท่านั้นค่ะ
ผู้บัญชาการสอรบอกด้วยนะคะ
ว่าจากการที่มีการเคลียร์พื้นที่
ให้สื่อมวลชนลงมาอยู่หน้าอบตโปกผาตรงนี้แล้วเนี่ย
ทำให้การเคลื่อนย้ายตรงนั้นเป็นไปได้ราบรื่นมาก
ตอนก่อนหน้านี้ที่มีการซักซ้อมกัน
ผู้บัญชาการสอรบอกว่าใช้เวลาร่วมสิบนาที
แต่หลังจากที่มีการเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว
ผู้บัญชาการสอรบอกเลยว่า

เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นความร่วมมืออันดีของสื่อมวลชนด้วย
ทำให้การลำเลียงน้องๆเนี่ยทำได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
สำหรับ วันนี้มีหลายคนถามเหมือนกันนะคะว่าใช่ค่ะ

สื่อมวลชนก็ถามกันแล้วค่ะว่าวันนี้จะออกมาได้กี่คน
คนแรกจะออกมาเมื่อไหร่จะเอาออกมาได้หมดเลยไหม
ผู้บัญชาการสอรบอกว่าขอยังไม่ตอบ
เพราะว่าเป็นคำถามที่ยังตอบไม่ได้
แต่ก็จะทำเต็มที่เอาออกมาให้ได้มากที่สุด
เท่าที่จะทำได้เท่าที่สรรพกำลังทั้งเจ้าหน้าที่
และความปลอดภัยและความรอบคอบทั้งหมดจะทำได้
ใช่ค่ะพี่บินซึ่งทุกคนเองนะคะผู้สื่อข่าวที่อยู่ณเวลานั้น

ทุกคนก็แน่นอนค่ะว่าจะต้องเป็นกำลังใจ
ให้เจ้าหน้าที่นั้นนำทั้งเก้าคนออกมาได้

ซึ่งก็อย่างที่บอกค่ะก็ต้องรอดูทั้งความพร้อมนะคะ
สุขภาพร่างกายของน้องๆนะคะที่แน่นอนค่ะ
จะต้องมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะทั้งภายนอกถ้ำแล้วก็ทั้งในถ้ำนะคะ
คอยดูแลน้องๆแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะคะ
ให้เป็นไปด้วยดีแล้วก็เป็นไปด้วยความปลอดภัยด้วยค่ะ
โดยณตอนนี้ที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยนะคะ ทางด้านของทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย

แล้วก็ยังมีจุดที่ประจำอยู่ที่บริเวณโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ด้วย
เพื่อที่จะเก็บภาพต่างมาให้คุณผู้ชมได้ดู

ก็มีสื่อมวลชนทั้งไทยทั้งเทศที่มารอทำข่าวเกาะติดอยู่บริเวณเดียวกับเรานะคะ

นี่มีสื่อจากอิตาลี เยอรมัน จากอินเดีย จากฝรั่งเศส อังกฤษ
สหรัฐอเมริกาเรียกว่ามาทุกภูมิภาคแล้วก็มาทั่วโลก

เป็นรถโรงพยาบาลจากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์
ตอนนี้รถพยาบาลผ่านเราไปหลังจากที่เรายืนรายงานอยู่
ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยสองคันแล้ว สองคัน แล้ว
ยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะว่าเป็นรถพยาบาลที่ลำเลียงน้องๆหรือเปล่า
แต่ที่แน่ๆถนนเส้นนี้ที่วิ่งมุ่งหน้าไปทางด้านนู้นเนี่ยนะคะ
ก็คือถนนเส้นที่จะมุ่งหน้าไปสู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ใช่
ถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวที่โรงพยาบาลแน่นอนว่าเราก็จะมีรายงาน
เพราะว่าผู้สื่อข่าวเองก็ประจำอยู่ที่นั่นเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะก็คือว่าไม่ว่าจะมีความเคลื่อนไหวณจุดไหนนะคะตอนนี้นะคะ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะก็มีทีมนะคะพี่มิ้นคอยไปเกาะติด
ในทุกๆสถานการณ์แน่นอนเพื่อที่จะเก็บภาพ
ความประทับใจในการเคลื่อนย้ายน้องๆนะคะไปสู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
แล้วก็ให้ทุกๆคนนะคะรวมถึงคุณผู้ชมนั้นแน่นอนนะคะว่า แน่ใจว่าทุกคนนั้นได้รับความปลอดภัย

ต้องบอกว่าตลอดช่วงนาทีที่ไม่ว่าจะเป็นรถพยาบาลวิ่งผ่าน

ต้องบอกว่าสื่อทุกคนมีความเคลื่อนไหวแล้วก็รู้สึกตื้นตันใจที่ได้เห็นภาพนั้น
แม้จะ ยังไม่ได้ยืนยันว่าตรงแล้วรถพยาบาลคันนั้น ใช่ค่ะเป็น

แต่เราก็หวังใจกันว่าน่าจะใช่รถพยาบาลที่ลำเลียงหมูป่าออกมาให้ได้
ใช่ค่ะคือเราเห็นเพียงแค่ว่าเป็นฮอนะคะ

แล้วก็มีความตื้นตันใจในทุกๆครั้งที่เห็นรถพยาบาล

ซึ่งนั่นนะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในทุกๆครั้ง
ที่เราจะได้เจอทั้งสิบสามคนออกมาครบในวันนี้ค่ะพี่มิ้น

เดี๋ยวทางเราจะรายงานกลับไปให้คุณผู้ชมได้ทราบ

คุณพลอยสจีริธิสินและดิฉันอรัชพรชลาดล
รายงานสดจากหน้าอบตโป่งผาค่ะ
ขอบคุณคุณอรัชพรและคุณพลอยสจีด้วยนะคะ

รายงานอยู่ที่บริเวณถนนด้านหลังอบตโป่งผา

ก็เป็นเส้นทางที่กำลังจะมุ่งหน้าไปที่
โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ยังไม่ได้ยืนยันว่าในรถตู้สองคัน

แต่ก็เป็นการคาดการณ์นะคะว่ารถพยาบาลนี้

นำหมูป่าไปที่โรงพยาบาล